นะยุคนี้สมัยนี้ต้องบอกว่านางเอกหลายคน
อะไรเยอะแยะมากมายเพื่อสร้างรายได้ให้เป็นกรอบเป็นกรรม
จากจะมีงานละครให้ได้ติดตามเรื่อยแล้ว
สิ่งหนึ่งที่มิ้นทำควบคู่กันมานานก็คือธุรกิจไอศกรีม
นี่เคยกินกันแล้วใช่ไหมล่ะอร่อยนะใช่แบรนด์นี้เนี่ยมีมาหลายปีแล้ว
ตอนนี้ก็ยังทำอยู่นะคะล่าสุดมิ้นท์ขออัพเลเวลกับงานผู้จัดซีรีส์
โอ้โหเป็นผู้จัดแล้วนะเรียกว่ามาชิมลางงานเบื้องหลังเลยก็ว่าได้
บันเทิงไทยรัฐเจอตัวสาวมิ้นทั้งทีก็ต้องคว้าตัวมาเปิดใจกันหน่อยว่า
จริงเล่นละครเรื่อยมันก็ปังอยู่แล้วแล้วอะไรมันดนจิตดนใจให้อยากผันตัวเองมาเป็นคนเบื้องหลัง
มิ้นก็บอกว่าเธอเนี่ยชอบมากเลยนะกับเรื่องการทำงานและจะทำอะไรต่างเนี่ยต้องเป็นงานที่ทำแล้วมันมีความสุข
ส่วนงานผู้จัดเนี่ยสำหรับเธอแม้จะเป็นมือใหม่แต่ก็ท้าทายอยู่ไม่เบานะคะ
แล้วกระซิบบอกไว้ตรงนี้เลยว่าถึงแม้จะเพิ่งเริ่มแต่แววเป็นผู้จัดงานเนี่ยลุกชุกเลยนะคุณผู้ชมนะ
จะเป็นยังไงเดี๋ยวให้มิ้นเล่าให้ฟังกันหน่อยค่ะ
คือผู้จัดของมิ้นมันไม่ใช่แบบละครเรื่องใหญ่มันเป็นซีรีส์เล็ก ตอนสั้นถ่ายทำยี่สิบคิวอะไรอย่างเงี้ย
แต่หลังจากนี้มินก็อาจจะแบบมาเห็นตัวเองในอนาคตกับเรื่องอย่างเงี้ยจัดละคร
ใช่ค่ะตอนนี้ก็โชคดีที่เราได้เป็น partner กับพี่กึ้งใช่ไหมคะ
แล้วก็มีในอนาคตกำลังคุยเรื่องบทกับ มีมีเกาหลีบินมาคุยกับเราแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรื่องเรื่องบทบาทว่า ติดต่อเขียนบท production อะไรอย่างเงี้ยหลายอย่างมากขึ้นค่ะ
ใช่ค่ะทั้งสวยทั้งเก่งแบบนี้นะคุณผู้ชมนะรอติดตามทั้งผลงาน
เบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลังของน้องมิ้นกันเลยดีกว่า ค่ะ